เวลาฝนมา เนี่ยเขามาพร้อมกับลมในบางพื้นที่บางจุดค่ะ ใช่
สมุทรสาครเกิดเหตุสลดขึ้น

แล้วก็มีลักษณะคล้ายกับพายุย่อมเนี่ย
พัดเข้ามาเป็นลมที่พัดมาค่อนข้างแรง
มาถึงจุดหนึ่งเขาเป็นตลาดยามเย็น
แล้วเขาจะมีลักษณะที่เป็นบ้านเป่าลม
เครื่องเล่นเป่าลมใช่ไหมคะ สวนสนุกเล็ก

คนที่ดูแลสวนสนุกในขณะที่เขากำลังทำความสะอาดบ้านเป่าลมอยู่
ลมมาพอดีพัดไปทั้งบ้านพัดไปทั้งคน
พัดห่างออกไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
คนที่ดูแลคนนี้ไปตกใส่หลังคาร้านอาหาร
เสียชีวิตเลยนะคะนี่เป็นกิโลนะหนึ่งกิโลประมาณนี้นะคะ
ลมค่อนข้างแรงนะคะมีคนบันทึกภาพในช่วงของการเกิดเหตุการณ์
พายุที่เกิดขึ้นในตลาดเย็นนี้นะคะไปดูภาพกันหน่อยค่ะ
ของเราก็ตกของเราก็พัดพัดอย่างนี้ไหมน่ะ เออ
ข้างนอก อุ้ยดูดินี่ไง ทำหมดเลยอะ เออ ของเราเหรอวะ อุ้ยทำไมเป็นอย่างนี้บ้านกูเหลือไหมเนี่ย โอ้ยตายตาย พี่อย่าเปิดไว้พี่อย่าเปิดไปเปิดแล้วมันเข้า
นี่ต้องบอ กว่าพ ระพิรุณพระพายพิโรธนะพระพิรุณนี่ คือฝนพระ พายคือลม ลม ว่าเป็นหลังคา อืมค่ะ ใช่ ๆ
มาพร้อมกันเลยเมื่อวานนี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมือง
จังหวัดสมุทรสาครที่ตำบลมหาชัย
คือจุดนี้มีทั้งฝนตกลงมาและลมก็แรง
ลมแรงจนพัดเอาทั้งป้ายโฆษณาหลังคาอาคารพาณิชย์
ปลิวไปเลยได้รับความเสียหายและชิ้นส่วนหลังคาก็ปลิวไปทั่วบริเวณค่ะ
สร้างความเสียหายให้กับจุดอื่นรถบางคันเนี่ยถูกหลังคาลงมาทับก็มี
น่ากลัวมากเลยโอ้โหเนี่ยค่ะหลังคาเปิดแบบนี้เลยอะ
ขนาดเป็นลักษณะเป็นบ้านแบบเป็นตึกนะ
ดูสิฮะ ดูค่อนข้างแข็งแรง
เหมือนจะแข็งแรงแต่ทำไมหลังคาโอ้โหแสดงว่าลมนี่มาแบบแรงมากนะ
ทีนี้พอช่วงที่พายุสงบลง
สพเมืองสมุทรสาครเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ซึ่งอยู่ใกล้กับที่มีการบันทึกคลิปนี้นะคะ
ก็คือตลาดยามเย็นภายในซอยสุสานก่ำนำเก๊กนะคะ
จุดนี้ถูกพายุพัดเหมือนกันร้านรวงต่างได้รับความเสียหาย
ต้นไม้ก็หักรวมทั้งที่พักวินรถจักรยานยนต์เสียหายเกือบทั้งหมด
ขณะเดียวกันไปพบว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะคะชื่อว่านายอำพรเทียนสิริอายุหกสิบห้าปีค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งร้านนี้เนี่ยนะคะอยู่ใกล้ๆกับตลาด
สภาพศพก็คือมีบาดแผลตามร่างกายใบหน้ามีเลือดออกมา
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุฝนตกลงมาอย่างหนักอยู่ที่ตลาด
ทีนี้ฝนหยุดตกนายอำพรซึ่งเป็นคนดูแลเครื่องเล่นบ้านเป่าลมในตลาด
เขาปีนขึ้นไปทำความสะอาดด้านบน จู่ๆมีพายุพัดมาอีกหนึ่งครั้ง
พัดบ้านเป่าลมเนี่ยปลิวลอยไปและลอยห่างออกไป
จนนายอำพรพร้อมบ้านปลิวห่างออกไปจากตลาดประมาณหนึ่งเมตร
นายอำพรถูกพัดลอยแล้วก็ไปตกลงที่หลังคาร้านอาหาร
หลังคาเนี่ยทะลุเลยนะคะแล้วก็ตกลงมากระแทกพื้นอีกหนึ่งครั้ง
เสียชีวิตฟังเสียงผู้เห็นเหตุการณ์เล่าถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ

คนแรกก็คือที่เป็นผู้หญิงผมสั้นเนี่ยนะคะ

ร้านอาหารนี่อยู่ห่างจากตลาด

พี่วินเขาบอกว่าวินของเขาได้รับความเสียหายหลังคาเปิดหมดเลยนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบบริเวณโดยรอบตลาดนัดยานยามเย็น
พบว่าร้านค้าหลังคาบ้านเรือนได้รับความเสียหายจำนวนมาก
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นพายุงวงช้าง
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยพายุแล้วก็ฝนมาเยอะนะคะ
เพราะฉะนั้นฝากข้อมูลให้คุณผู้ชมแบบนี้สักนิดหนึ่งนะคะ
ถ้าเกิดว่าไปเจอกับลมแล้วก็พายุแรงเนี่ยเราสังเกตเลยนะว่า
ถ้าเกิดว่าเริ่มมีลมมาแล้วแล้วก็ฟ้ามืดครึ้มเนี่ยต้องหาที่กำบังตัวเองก่อนเลยนะคะ
คือที่กำบังเนี่ยไม่ใช่ใต้ต้นไม้ไม่ใช่เพลิงเล็กนะ
ต้องไปอยู่ในบ้านแล้วก็อาคารที่มีลักษณะแข็งแรงทนทาน
เป็นบ้านปูนจะช่วยได้เลยนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมต้องประสบภัยเรื่องของลมพายุ

สายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ มีติดตัวไว้รู้เอาไว้ไม่เสียหายค่ะ